ไม่เกอร์แล้วนะจ๊ะชาวเน็ตจ๋า
สรุปว่าชีมิวนิถาท้องแล้วจริง

คือก่อนหน้านี้ทำเอาชาวเน็ตแบบคาใจกันอยู่ว่าเอ๊ะ
สรุปท้องจริงหรือว่าท้องลมกันแน่

นางเอกสาวไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตต้องดีใจเกอร์อยู่นาน
เธอโพสต์คลิปประกาศชัดเจนผ่านไอจีส่วนตัวเรียบร้อยแล้วว่า
ตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องจริง
พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอวยพรแสดงความยินดีกับเธอนะคะ
จากนี้ยังบอกอีกว่าประสบการณ์ตั้งท้องในครั้งนี้เนี่ย
ทำให้เธอรู้เลยว่าการตั้งท้องมีเรื่องให้ลุ้นในทุกขั้นตอน
และเธอก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวที่อยากจะมีน้องสมปรารถนา
ซึ่งเพื่อนในวงการบันเทิงก็เข้ามาคอมเมนต์แบบไม่เกอร์กันแล้วยกใหญ่เลยนะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่มิวและว่าที่คุณพ่อเซนด้วยนะคะ

กล้าจะแสดงความดีใจกลัวจะเกอร์

คุณผู้ชมค่ะส่วนพ่อหนุ่มคนนี้เห็นแล้วปล่อยผ่านไม่ได้เลยจริง
พระเอกคลั่งรักยืนหนึ่งของวงการต้องยกให้นี่เลย
เขามีการถามด้วยนะคนนี้ไม่เว้นระยะได้ไหมครับได้ไหมพี่พลอย

เว้นแล้วก็ได้แหละ เออนะเพราะคนคลั่งรักถึงกับหยอดคำหวานว่าคนนี้ไม่เว้นระยะได้ไหมคะ

นอกจากจะไม่เว้นระยะเขายังนั่งเอาหัวซบกัน
แถมสีเสื้อนี่เหมือนจะนัดกันมาเลยนะดูออก ธีม

หัวใจด้านซ้ายจ้า
คลั่งรักแค่ไหนถามใจเธอดู
ก็เป็นอีกคู่นึงนะรอแล้วกัน
รอเลยว่าวันไหนจะมีข่าวดีสักทีนึง
เขาเปิดตรงเปิดตัวมาขนาดนี้ชัดเจนขนาดนี้
ใจมีแต่เธอ ใจด้านซ้าย
คนข้างรักของจริงประจำปีสองพันยี่สิบเอ็ด

ปล่อยมาบ่อยนะคะแฟนคลับชอบเราก็ชอบค่ะ